เอามาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างค่ะ

บรรยากาศนี่แหละอย่างที่คุณบอกไปว่าอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
กำลังร้องเพลงโวยพรวันเกิดกันให้กับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาค่ะ
มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับ สิบหก พฤษภาคมนะคะ
โดยผู้จัดละครคนเก่งค่ะคุณหน่องอรุโนชาพร้อมด้วยทีมงาน
ที่นักแสดงสาวกำลังมีผลงานร่วมด้วย
อยู่นั้นนะคะก็มีการยกเค้กมาเตอร์ไพรส์ค่ะ
พร้อมกับอวยพรขอให้เธอมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนักแสดงเพื่อนสาวคนสนิท
อย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนกมิ้นท์ชาลิดา
ที่ต่างก็โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่น

แต่เห็นคนที่จะเด็ดสุดคนนี้เลยดีกว่า
เป็นโพสต์ของพี่กล้าวน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของเธอแหละ
ได้โพสต์คลิปลิงกำลังอาบน้ำนี่ไง
พร้อมกับแคปชั่นสุดน่ารักนะคะว่า
พฤษภาคมเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว
เป็นวันที่แม่หมวยต้องตกใจว่าที่คลอดมานั้น

แล้วก็แม่หมวยเล่าให้ฟังนะ
พร้อมกับแท็กไปที่ไอจีของคุณแม่ของสาวใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
แล้วก็แท็กสาวใหม่ทิ้งท้ายด้วย
ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์
ความน่ารักของคู่ดาราผู้จัดการคู่นี้กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
อาบไปเพลินไปอาบจากเป็นลิงโตมาเป็นนางเอก
ถ้าอย่างนั้นตกลงใช่ลูกแม่หมวยไหมคะ

เมื่อวานผู้จัดการส่วนตัวก็ทำเซอร์พงเซอร์ไพรส์นะคะ